อีกหนึ่งเหตุการณ์นะฮะเป็นเรื่องสลดที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่เราก็ได้ รายงานข่าวให้ท่านทราบ
ค่ะนะฮะหญิงสาวคนหนึ่งนะครับเป็นแม่ค้าขายสินค้าทางออนไลน์นะครับ
อ่าก็ใช้น้ำมันราดตัวเองแล้วก็จุดไฟเผานะครับ
ทีแรกตามรายงานข่าวก็คือบอกว่า นอกจากจะป่วยซึมเศร้าแล้วก็คงจะเครียดหนักจากการเลิกกับสามี
ใช่มีลูกด้วยกันคนนึงค่ะ วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้ไปคุยกับครอบครัวของผู้ตายนะฮะ
แล้วก็สามีของผู้ตายอ่าที่ก็เลิกกันไปแล้วด้วยซึ่งก็ยืนยันว่าอ่า
ไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นแต่ว่าเนี่ยฮะน้องคนนี้ก็คือน้องมีนนะครับ
นางสาวพัตราพรครูประเสริฐอายุสามสิบสามปี ที่ทำอาชีพขายของออนไลน์เนี่ย
ทั้งครอบครัวแล้วก็สามีบอกว่าไม่ใช่เรื่องปัญหาครอบครัวหรือว่าความรักที่เลิกกับสามี
แต่ปัญหาก็มาจากเรื่องของธุรกิจนี่แหละนะครับ เมื่อวานนี้ ข่าวก็คือบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
ร่างกายถูกไฟไหม้จากการราดน้ำมันจุดไฟเผาตัวเองเนี่ย ไปถึงกว่าร้อยละหกสิบ อ่า อืม
แต่ว่าไปถึงมือแพทย์เนี่ยแพทย์บอกว่าหนักโคม่ามาก ถูกไฟไหม้ไปแบบอื้อหือ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อะค่ะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ของร่างกายที่ถูกเพลิงไหม้นะครับ
ที่สุดแล้วตีสี่ที่ผ่านมา น้องมีนก็เสียชีวิตลงแล้วนะครับ
เพราะว่าอาการหนักมากนะครับ ก่อเหตุเอาไว้ในการราดน้ำมันจุดไฟเผาตัวเอง
ที่บ้านพักในซอยวรรณยิ่งสามตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้าแปดโมงเช้าเมื่อวานนี้นะครับ
เพื่อนบ้านมาเห็นเหตุการณ์ใช้น้ำดับไฟแล้วก็พยายามช่วยเหลือแล้ว
แต่แพทย์ก็ไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตเอาไว้ได้เสียชีวิตลงเมื่อสี่นาฬิกาที่ผ่านมา
ซึ่งทางนางบรรพรครูประเสริฐแม่ของน้องมีนแล้วก็ครอบครัววันนี้ไปที่โรงพยาบาลชนบุรี
เพื่อไปรับศพนำมาประกอบพิธีทางศาสนา จะตั้งสวดศพที่วัดแหลมใต้นะครับ
ซึ่งเป็นวัดที่น้องมีนเคยไปที่เมนนะ
เมนเผาศพเพื่อจะจุดไฟเผาตัวเองมาแล้ว
เดี๋ยวเราก็ตามที่วัดให้ว่าจริงไม่จริงอย่างไรเรื่องนี้นะครับ
แม่ของน้องมีนบอกว่าลูกสาวมีอาการเครียด
แล้วก็ซึมเศร้ามาได้สองเดือนแล้ว
ก่อนหน้านี้เคยพาลูกไปหาแพทย์ เพื่อรับยามากิน
ที่ผ่านมาลูกก็กินยามั่งไม่กินมั่ง
พอใครถามน้องมีนก็จะบอกว่าหายแล้วไม่ได้เป็นแล้วโรคซึมเศร้าอะไรเนี่ย
แต่ตัวแม่แล้วก็คนอื่นรอบข้างดูออกว่ายังไม่หาย
เพราะว่าน้องมีนชอบเก็บตัวเงียบอยู่คนเดียวไม่ค่อยพูดจากับใคร
ส่วนประเด็นการก่อเหตุไปซื้อน้ำมันเบนซินมาราดแล้วก็จุดไฟเผาตัวเองนะครับ
คุณแม่ยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับปัญหาครอบครัวที่แยกทางกับสามีนะฮะ

เพราะว่าน้องมีนแยกทางกับสามีเป็นการแยกกันด้วยดี
ยังติดต่อถามไทยทุกสุขกันอยู่เป็นประจำ
สาเหตุมาจาก การค้าขายสินค้าออนไลน์ที่ขายไม่ค่อยดีเหมือนเมื่อก่อน
แม่บอกว่าก่อนหน้านี้น้องมีนไปยืมเงินเพื่อนมาด้วยนะฮะ
แล้วก็ถูกเพื่อนเนี่ยทวงถามนะครับเพราะว่าติดหนี้สินอยู่
คาดว่าคงเครียดแล้วก็ก่อเหตุสลดเกิดขึ้น
ไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ มีอะไรเขาบอกเราไหมครับ เขา
ก็บอกเป็นบางเรื่องเขาก็ไม่ได้บอกทุกเรื่องหรอกนะ
เพราะบางเรื่องเขาก็ไม่อยากให้แบบเรา
ใช่เขาบอกได้เขาก็บอกแต่บางเรื่องเขาไม่ได้บอกเราทุกเรื่องหรอก
มันก็หลายเรื่องอะเพราะว่าเขาทำธุรกิจหลายอย่างอะเนอะ
แรกมันก็ดีอะเนาะเพราะเขาแบบเปลี่ยนไปเรื่อยอะไรอย่างนี้
ไม่เกี่ยวค่ะเพราะว่าอย่างเขาแฟนเขาถึงเขาจะแยกกันอยู่เขาก็ยังไปมาหาสู่กัน
เพราะเขามีลูกด้วยกันเขาแยกกันด้วยดีเขาไม่ได้ทะเลาะไม่ได้ตีกันไม่ได้อะไร
ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลยค่ะ

อย่างอื่นใช่ค่ะเราก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกัน

เคยยังไงบ้าง ก็เขาแบบ
บางทีเขานึกจะทำอะไรเขาก็ทำอย่างนี้เราก็คอยแบบเฝ้าดูเขาอยู่
แต่ครั้งนี้คือมันสุดวิสัยจริงเพราะมันชั่วแป๊บเดียวเนี่ย
ส่วนทางด้านของอดีตสามี
นายสำรานเที่ยงพิมลค่ะ
อดีตสามีก็เลยให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ
ยืนยันว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับน้องมีนเนี่ย

ที่ว่าเลิกรากับสามี
เลยเกิดอาการเป็นโรคซึมเศร้า

จริงแล้วอดีตสามีบอกว่า
ตัวเองกับน้องมีนเนี่ยเลิกรากันด้วยดีค่ะ
แล้วก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องเมื่อไม่กี่วันนี้
น้องมีนก็ไปหาลูกชาย
ไปเล่นกับลูกชายที่บ้านของอดีตสามีนะคะ

เรื่องของอาการป่วยด้วยโรคซึมเศร้าเนี่ย
อดีตสามีบอกว่าพอรู้มาบ้าง
แต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นภาวะที่รุนแรงขนาดนี้
แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาน้องมีนเคยบ่นเหมือนกันว่าอยากตาย
แล้วก็มีชาวบ้านในชุมชนเคยมาบอกเหมือนกัน
ว่าน้องมีนเคยจะไปจุดไฟเผาตัวเองที่เมนที่วัดนะคะ

แล้วเคยบอกคนในครอบครัวของน้องมีนให้ระวัง
ให้ดูแลน้องมีนอย่างใกล้ชิดแล้วด้วย ก็ผมก็สังเกตเห็น บ้างครับ เขาก็เหม่อลอยครับ ถามคำตอบคำก็สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยครับ ว่าเขาเป็นยังไง ยังไงพี่ ก็เขา เขาบอกกับทางบ้าน บ้านบ้านมากเขาว่าเขาก็อยากตายครับ เขาบอกเราโดยตรงไหมครับพี่ เขาไม่ได้บอกครับเขาหาย
ไป สองสามวันครับ เพราะปกติเขาจะเข้ามาหาลูกลูกชายบ้างไม่เกี่ยวเลยครับ
เพราะเราจบกันด้วยดีครับ
แล้วก็เขาก็มาหาลูกลูกชายบ้าง
ใช่ครับ เขามาหาลูกประจำครับ
ส่วนประเด็นที่ว่ามีคนเห็นว่าน้องมีนเดินไปที่เมนเผาศพที่วัดแหลมใต้
แล้วก็มีท่าทีเหมือนกับจะเอาตัวเองเข้าไปในเตาเผา
เพื่อจะจุดไฟเผาตัวเองให้เสียชีวิตในเตาเผาก่อนที่จะเอาน้ำมันเบนซินมาราดตัวเอง
แล้วก็จุดไฟเผาตัวเองเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปที่วัดด้วยนะคะ
แล้วก็พระในวัดท่านยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงค่ะคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้สองวันค่ะพระท่านบอกว่าเจอน้องมีนไปยืนที่ท่าน้ำของวัดก่อนนะคะ
และน้องมีนเนี่ยทำท่าเหมือนจะกระโดดน้ำด้วยนะ
แต่พระในวัดเห็นเข้าไปห้ามแล้วก็บอกให้กลับบ้าน
แต่น้องมีนเดินไปที่เมนแล้วเหมือนกับจะให้แบบไฟเผาตัวเองอะค่ะ
พระท่านบอกว่าต้องเรียกสับปะเหลอวัดอะ เรียกชาวบ้านมาช่วยกันห้ามแล้วก็พาน้องมีนกลับบ้านนะคะ
เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นจริงที่วัดนะคะ
ก็เคยเตือนคนในชุมชนแล้วด้วยบอกว่าช่วยกันเป็นหูเป็นตาหน่อยนะ
ช่วยกันดูน้องเขาหน่อยนะอย่าให้คลาดสายตาอันนี้พระท่านให้ข้อมูลเองเลย
นี่คุณนัทพลเรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยฮะไปที่จุดตรงนี้เลยเนี่ยคือจะกระโดดน้ำก่อน
พอถูกห้ามไปที่เมนอีกนะครับซึ่งเรื่องตรงจุดเมนเผาศพของวัดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
นายกุศลสุธิมณีเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยยืนยันว่าเรื่องที่น้องมีนมาที่เมนเผาศพเป็นเรื่องจริงนะฮะ
วันนั้นน้องมีนมาเนี่ยมาขอให้สับปะเหลอวัด จุดเตาเผาศพแล้วเผาตัวเองทั้งเป็นให้หน่อย
บอกอย่างนี้เลยนะแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายเงินค่าเผาให้ด้วย
แต่สับปะเรอบอกทำไม่ได้เพราะว่า คือถ้าทำแบบนี้ เขาก็ติดคุกข้อหาฆ่าคนตายอะสิ
น้องมีนก็ยังอ้อนวอนนะคือบอกว่าขอให้เผาให้หน่อยเถอะเผาเธอให้หน่อย
แสดงว่าช่วงนั้นต้องเครียดสุดเลยนะเธอต้องหนักมากแล้วพอทางสับปะเหลอไม่ทำให้เธอก็กลับไปที่บ้านไง
ซึ่งที่คุณยายเล่าเอาไว้ก็คือว่า หลานสาวออกไปเช้ามืดเมื่อวานขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป กลับมาพร้อมกับแกลลอนน้ำมันเบนซินแล้วก็ราดตัวเองแล้วจุดไฟเผาตัวเองเลย
อยากจะฝากบอกว่ามันน่ากลัวและรุนแรงกว่าที่คิด
และเกินกว่าที่คนภายนอกจะเข้าใจ
บางทีอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้

มันยากที่คนจะเข้าใจอะใช่ใช่
น้องเนี่ยคุณแม่พาไปหาหมอแล้ว
แต่ได้ยามาแล้วกินมั่งไม่กินมั่ง
ซึ่งการที่ไม่ได้กินยาเข้าไปเกี่ยวกับอาการของโรคซึมเศร้าเนี่ย

ใช่ค่ะมันต้องเป็นการกินยาอย่างต่อเนื่อง
บางทีเวลาจะหยุดกินยารักษาอาการซึมเศร้า
อาจจะต้องมีการกินยาเพื่อหยุดด้วยซ้ำ

ซึ่งต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับว่า
ไม่ใช่การวิกลจริตเสียสติคนเป็นบ้านี่ไม่ใช่นะไม่เกี่ยวนะฮะ
มันเป็นเรื่องของสารเคมีในสมอง
ที่มันต้องใช้ยาเพื่อปรับสารเคมีในสมองให้สมดุล

ตัวคนที่เป็นก็ต้องเข้าใจนะแล้วต้องตั้งใจกินยาด้วยนะ
อย่าไปคิดว่าเราไม่กินเราไม่กินเพราะเราไม่อยากเป็น
เราหายแล้วเนี่ยอันนี้อย่าไปคิดแบบนั้นนะครับ
กินยาอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวหายเองนะฮะ
ศพของน้องมีนนะครับจะสวดพระพิธรรมศพห้าคืนนะครับ
ชาปนกิจศพวันจันทร์ที่ห้าสิงหาคมนี้เวลาสิบห้านาฬิกา
ก็วัดที่บ้านนั่นแหละที่เธอเคยไปแล้วก็พยายามที่จะฆ่าตัวตายมา